ส่วนช่วงแรกในภาคบ่ายตอนนี้นะคะคุณผู้ชม
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดที่ถ้ำหลวงเชียงราย
เกาะติดเหตุการณ์ล่าสุดณตอนนี้
รวมถึงวันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการติดตามพร้อมกันนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณอรพันธ์ขันทองคำ
รายงานสดจากพื้นที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ

ครับ ค่ะคุณผู้ชมคะจนถึงขณะนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งทำงานแข่งกับเวลานะคะ
เพื่อช่วยทีมหมูป่าสิบสามชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำ

ขณะที่สภาพอากาศวันนี้นะคะท้องฟ้าปลอดโปร่ง

ส่วนการระบายน้ำตอนนี้เป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ
หลังเจ้าหน้าที่เร่งติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาด ห้าร้อย กิโลวัตต์
เพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่

และติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าระบบแสงสว่าง
เพียงพอกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ต่อการค้นหาน้องทั้งสิบสามคน
ล่าสุดตอนนี้นะคะระบบการระบายน้ำเป็นไปอย่างราบรื่น
สามารถระบายน้ำออกได้เรื่อย
หลังได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน
นำเครื่องสูบน้ำแรงดันสูงมามอบให้กับเจ้าหน้าที่
ในการเร่งระบายน้ำออกจากถ้ำ

เนื่องจากว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกลงมา
แม้เป็นน้ำจากแหล่งธรรมชาติไหลลงมาเติมด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เจาะผนังบริเวณใกล้ปากถ้ำ
ตอนนี้สามารถดำเนินการได้แล้วหนึ่งท่อ
เพื่อเพิ่มช่องทางให้สามารถระบายน้ำออกจากถ้ำได้มากขึ้น
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ค่ะทราบว่าตอนนี้รถเจาะอีกสองคัน
จากจังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่
จะมาสมทบภารกิจการขุดเจาะผนังถ้ำ
เพื่อทำรูระบายน้ำเพิ่มเติมเร่งระบายน้ำออกให้เสร็จโดยเร็วที่สุด
ในส่วนของการสำรวจปล่องโพรงเพื่อโรยตัวนะคะ
ล่าสุดตอนนี้หลังมีการเดินสำรวจไปเมื่อวานนี้
พบว่ามีปล่องหลายจุดทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของถ้ำ
วันนี้ค่ะนายพงศกรสวามิพักษ์เจ้าหน้าที่อาสาพาน้องกลับบ้าน
พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยต่างๆจะเข้าไปสำรวจปล่องดังกล่าวอีกครั้งนะคะ
ก่อนที่จะทำการโรยตัวที่ดอยผาหมีหลังจากที่เมื่อวานนี้
มีการพบปล่องโพรงที่สามารถโรยตัวลงไปในถ้ำ
โดยได้ทดลองหย่อนตัวลงไปที่ความลึกประมาณ ห้าสิบ เมตร
แต่ว่าเกิดปัญหาคือเชือกหมดระยะก่อน
วันนี้จึงเตรียมเชือกไปประมาณสี่ร้อยเมตร
เพื่อโรยตัวเข้าไปยังจุดดังกล่าว
ที่คาดว่าเด็กและโค้ชจะอยู่ที่นั่นค่ะ
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาเยี่ยมครอบครัวผู้สูญหายนะคะ

และบอกว่าขอให้อดทน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง ทำงานกันอย่างเต็มที่
และย้ำด้วยนะคะว่าทางทหารไม่มีวันทอดทิ้งประชาชนแน่นอน
นอกจากนี้ยังได้ชวนชาวบ้าน
รวมไปถึงญาติของผู้สูญหายได้นั่งสมาธิ
ตั้งจิตอธิษฐานขอให้จิตใจเข้มแข็ง
โดยแนะนำหลักการทำใจให้สงบ
ด้วยวิธีการกำหนดลมหายใจ
รวมไปถึงยังปล่อยมุกเล็กนะคะ
เพื่อสร้างรอยยิ้มให้ญาติญาติยืนยันค่ะว่าทหารไม่ทอดทิ้งประชาชน
และจะช่วยเหลือจนจะสามารถพาทั้งสิบสามชีวิต
ออกมาจากถ้ำให้ได้อย่างแน่นอน
ขณะที่ครอบครัวของผู้สูญหายมีท่าทีผ่อนคลายมากขึ้น

พร้อมขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี
และทุกหน่วยงานที่ตอนนี้ระดมกำลังเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
นี่เป็นทานน้ำนะคะที่ไหลมาจากการระบายน้ำ

ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งสุดความสามารถ
ในการระบายน้ำออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ
เพื่อเปิดทางให้เจ้าหน้าที่หน่วยซิลได้เข้าไป
ยังจุดที่คาดว่าทั้งสิบสามชีวิตน่าจะอยู่
และจากการคาดการณ์หากสภาพอากาศในวันนี้ไม่มีฝนตกลงมา
ก็จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น
และจะสามารถทำให้ภารกิจการช่วยเหลือสิบสามชีวิตสำเร็จเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนนี้คือความคืบหน้าสถานการณ์ล่าสุดที่นี่
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจาก
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณทีมข่าวนะครับรายงานมาตลอดทุกช่วงเลยนะครับ
ก็สิ่งที่โล่งใจสบายใจได้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ
สภาพอากาศเราเห็นแดดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไม่มีฝนตกลงมาเป็นการเติมน้ำให้กับในถ้ำหลวง
แล้วก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
แต่เดี๋ยวก็ต้องรอเช็คสภาพอากาศหลังจากช่วงบ่ายสามเป็นต้นไปด้วย

สภาพอากาศอาจจะมีความแปรปรวนนะครับ
แต่เราก็ลุ้นขอให้ฟ้าเปิดตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับ